คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องดูแลสุขภาพ
จากดูแลสุขภาพเกี่ยวกับอากาศแล้ว

อันนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสุขภาพเหมือนกัน

ทีนี้ที่ผ่านมาเอ๊ะโทรศัพท์หาสามี

ของโปรดของสามีเอามาฝากที่บ้าน

เปิดประตูเข้าไปจังหวะที่ภรรยา ครับ

เห็นสภาพสามีนอนเสียชีวิต
จมกองเลือดอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชม

ในหมู่บ้านที่ตำบลบ้านจันทร์

เข้าไปข้างในภรรยาวิ่งตรงไปที่ร่างของสามีค่ะ
คือนายจักรพลศรีจักรพงศ์ศรีพิรมอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
สามีเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นแหละ
แล้วจากการตรวจสอบที่บ้านก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินต่าง

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วค่ะ

เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าสามีเธอเนี่ยนะ มีอาชีพรับจ้าง
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยเป็นทั้งเกาะเป็นทั้งเบาหวาน
ส่วนตัวคุณศาสิชาเองเนี่ยเธอทำงานอยู่ห้างในอำเภอหนองหาน
ไม่ได้กลับมาบ้านนี้ทุกวันนะจะกลับมาเฉพาะวันหยุดค่ะ
ดังนั้นสามีก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ปกติก็จะโทรคุยกันตลอดติดต่อได้ตลอด สองสาม วันก่อนเอ๊ะ
ทำไมโทรหาสามีติดต่อไม่ได้เลยมือถือเสียแล้วมั้ง
ไลน์ไปดูสิคุณผู้ชมก็ไม่ได้อ่านข้อความนี่เธอเปิดไลน์ให้ดูเลยนะ
ดังนั้นเอายังไงดีล่ะพี่ศาสิชาก็เลยตัดสินใจ
เมื่อวานนี้กลับไปดูหน่อยดีกว่าก็แวะซื้อหมูพะโล
เพราะว่ารู้ไงว่าสามีชอบหมูพะโล้
พอไปถึงที่บ้านเอาบ้านมืดแต่รถจอดอยู่เอ๊ะแปลกนะ
มีเสียงทีวีจากในบ้านมาด้วยกดกริ่งก่อน
ไม่มีไม่มีเสียงตอบรับว่าได้ยินแล้วไม่มีมาเปิดประตูอะไรเลย
ก็เลยปีนรั้วเข้าไปค่ะแล้วก็ส่องดูปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าปกติบ้านนี้

แล้วก็ไม่เห็นว่าออกจากบ้านมาหลายวันแล้ว
มันมีเรื่องของลางนี่คุณป้าเล่าถึงเรื่องลางบอกเหตุ
เพราะว่ามีอีกาบินวนบินวนเหนือบ้านหลังนี้สองครั้ง
ดังนั้นเขาก็เชื่อมโยงล่ะค่ะอีกาบินวน
อาจจะหมายถึงเป็นรางไม่ดีมีคนตายนั่นแหละ
แล้วตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าโรคประจำตัวนะคะ

พอมันโรคประจำตัวกำเริบก็ไม่ได้มีใครส่งพาส่งโรงพยาบาล
กลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ